ทีนี้พอทะเลาะกันใช่ไหมตาจุดไฟเผาบ้านเลย
พีคตอนที่ยายกลับมาเจอสภาพบ้าน
หน้าจะตบจะบาดลูก เป็นเมียไปรับจ้างเหรอคะจะนั่งตายแบบมึงมึงมึงเผาเฮ็ดหยังฮะ มึงเป็นยังมึงเป็นยังเผาว่าไอ้ที่เขาบอกว่าน่ะ เจ้าเป็นเมียสิ เขาทิมเรื่องมีปัญหา
ทำทรัพย์ให้ไม่ทันขึ้นทรัพย์ให้ไม่ทันคุณ
เห็นไหมบ้านไฟลุกแต่ยายด่าไฟแลบของจริง
โมโหสิตาแกจะมาเผาบ้านทำไมเนี่ย
โมโหบ้านหลังเล็กมันจะไม่เหลือแล้ว
ค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะเกิดขึ้นที่บ้านหนองคูขาดที่อำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ
ตำรวจสพลาดใหญ่ก็ไปถึงจุดที่เกิดเหตุต้องเอารถน้ำอบตกุดตุ้ม
แล้วก็มีทางกู้ภัยไประงับเหตุไฟมันกำลังลาม
แล้วบ้านเอาตรงคุณคือมันเป็นบ้านหลังเล็กเป็นกระท่อมเป็นกระต๊อบ
อยู่แบบอยู่ข้างบ้านหลังใหญ่อยู่ใกล้กันแต่ก็งงไงว่าตาเนี่ยจะมาเผาทำไม
เจ้าหน้าที่นะดับไฟอยู่สักครึ่งชั่วโมงเอาดับได้หมดทุกอย่างก็ไม่เหลือ
นี่คืออะไรคุณเป็ดไก่เหรอ เนี่ยสภาพก็เป็นโดนเขม่าเขม่าแบบนี้ค่ะ โอ้ใช่
ทีนี้ไปถามถามเจ้าของบ้านอะก็คือในคงตันนอกอายุหกสิบปีเนี่ยนะตาคนนี้เนี่ยแหละ
ผมเนี่ยเผาเองผมเผากระท่อมหลังเล็กหลังนี้เอง
ผมไม่ได้เมานะ ผมเนี่ยเผาเพราะว่าหลานไม่เชื่อฟัง
แล้วเดี๋ยวไอ้ที่ที่ฉันบอกว่าคำตอบของตาน่ะมันพีค ลอง ลองฟังแล้ว กันค่ะ ตอบ ท่อหมอบ่ได้
พ่อเผาเฮ็ดหยังซะล่ะ เผาเพื่อความสบายอกสบายใจที่ ฮะฮะได้ยินถูกต้องแล้วล่ะคุณผู้ชม
ใจขึ้นเหรอตาตาสบายใจขึ้นแล้วใช่ไหมตอนนี้
แต่แหมคุณยายยายก็บอกให้ฟังว่าตอนที่เกิดเหตุ
ฉันไม่ได้อยู่บ้านพอรู้ข่าวฉันวิ่งมาที่บ้านเลย
เจอไฟกำลังไหม้บ้านตรงกระท่อมหลังเล็กของหลานเนี่ยนะ
ไหม้หมดทั้งหลังเลยฉันน่ะก็เลยสาบแช่ง
ให้เจ้าหน้าที่เอาตัวผัวตัวดีของฉันไปดำเนินคดีเลย
ตำรวจนำตัวตาไปสงบสติอารมณ์ก่อน
แล้วก็แจ้งข้อหาแล้วค่ะวางเพลิงเผาบ้าน
นำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย

ตาตาจ๋าตาตาก็ต้องรับโทษแล้วตาสบายใจขึ้นหรือยังตอนนี้
ไม่รู้ว่าจะกลัวตำรวจหรือว่าจะกลัวเมียดีนะคะ